รถตู้คันนี้จอดทิ้งแหละค่ะ
เขาเห็นจอดทิ้งมาเป็นสิบปีได้แล้วมั้ง

นี่แหละครับกว่าจะรู้ลูกคนที่ตายนี่แหละหา

ไม่มีคือคือรถตู้จอดเป็นสิบปี

ลุงนี่เพิ่งเข้ามาตายเดิมเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้
เก็บของเก่าเก็บอะไรมาก็มาไว้บนนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับตำรวจสนราชบุรณะ
แล้วก็แพทย์เวรฉุกเฉินแล้วก็มูลนิธิมาตรวจสอบ
ศพผู้ชายคนนี้ครับอยู่ในรถตู้เก่า
อยู่ในซอยราชบุรณะซอยสี่สิบแปดกรุงเทพมหานคร
นะครับเก่ามากเลยทะเบียนปฐุมธานี

คาดว่าอายุไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วนะครับ
ในรถนี่มีข้าวของมีกระเป๋าเสื้อผ้าที่นอนตุ๊กตา
สุมใช้คำว่าสุมเถอะสุมอัดแน่นอยู่เต็มรถตู้
นะครับในกองข้าวของเครื่องใช้ที่ผมว่า
เจอศพลุงเงี่ยมฮะลุงเงี่ยมอายุหกสิบเก้าปี
นอนเสียชีวิตท่านไม่ได้สวมเสื้อนะครับ
อยู่ในกองข้าวของที่สุมอยู่ในรถนั่นแหละ
กู้ชีพก็นำร่างท่านออกมาตรวจสอบนอกรถ
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
รอบที่เกิดเหตุก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้
คาดว่าจะเสียชีวิตไปแล้วสักแปดชั่วโมงได้มั้ง
ต่อมาในพลเขาชื่อพลนะในพลอายุสี่สิบสองปี
ลูกชายของผู้ตายเนี่ยมาดูศพครับอ้าวพ่อนี่ก็เลยเริ่มเล่า
บอกเขากับพ่อเป็นคนพระประแดงสมุทรปราการ
พ่อเนี่ยออกจากบ้านมาทำอาชีพเก็บของเก่า
ช่วงหลังพ่อเก็บของเก่าแล้วไม่กลับบ้าน

แล้วเอาของที่เก็บได้มาอยู่ไว้ในรถตู้มาซุกมาสุมเอาไว้
เคยมาตามพ่อกลับบ้านเปล่าโอ้ยคุณนักข่าวเคยดิ
เคยมาตามพ่อกลับบ้านพ่อไม่กลับผมมาตามหลายครั้งแล้ว
ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมเขาเขาเล่าบอกว่าคือคือเขาเล่าตามความรู้สึกเขาอะนะเขาบอกลูกชายเขาเนี่ยก็คือหลานผู้ตายเนี่ยไปเรียนอยู่เชียงรายกลับมาบ้านนะครับไปคัดตัวนักบอลนะ พอกลับมาถึงเนี่ยเขาก็ได้รับโทรศัพท์นะ อืม
ว่าพ่อเสียทำไมแล้วมันจะเกี่ยวพันธุ์อะไรกันยังไงไหน

ประจวบกันเลยนะ คือลูกเพิ่งมาถึงวันนี้แล้วพ่อก็เสียวันเดียววันนี้เลยอย่างเงี้ย ลูกชายผมมา หกโมงหกโมงครึ่งนะ เพิ่งจะมาถึงตอนกี่โมงครับ หกโมงครึ่งหกโมงครึ่งของเช้าวันนี้เลย แล้วก็มารู้ข่าวแกเสียตอน ใช่ครับวันนี้ เพื่อนเพื่อนโทรมาบอกเก้าโมงว่าเฮ้ยมึงมาดูพ่อหน่อยพ่อมึงเสียนะพ่อมึงเสีย ผมก็เลยแบบเลยมานั่งก็คิดว่าเออแบบ มันตรงประจวบเจาะกันนะ อ๋อมัน
มันพ้องกันพอดีลูกมาแล้วพ่อเสีย
เอาชาวบ้านดีกว่าชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเขาจะสังเกตสังกา
ชาวบ้านอยู่แถวนี้เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยดื่มเหล้า
เหล้ากับกลุ่มเพื่อนเก็บของเก่าของพวกเขานี่แหละ
ดื่มประจำทุกวันโอ้โหอ่าพอเมาเสร็จปั๊บก็เข้าไปนอนในรถตู้นั่นแหละ
รถตู้ที่เต็มของเต็มอะ นี่แหละอาจจะทำให้เป็นสาเหตุให้เสียชีวิตหรือเปล่า
อย่างไรก็ตามนะเจ้าหน้าที่ส่งศพผู้ตายไปชนะสูตรที่นิติเวศนะครับ
ก็ให้ญาติมารับไปนะครับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ